ที่ท้องสนามหลวงมีจิตอาสาเข้ามาร่วมกันทำความดีจำนวนมากนะครับ
แต่ว่าคนในต่างจังหวัดที่ไม่ได้เดินทางเข้ามา
ก็สามารถที่จะส่งความดีสามารถที่จะทั้งส่งกำลังใจ
แล้วก็ส่งสิ่งของมาให้ที่ท้องสนามหลวงด้วยนะครับ
อย่างชาวจังหวัดน้องคายนะครับก็ร่วมทำปลาแดดเดียว
ในการที่จะส่งเข้าท้องสนามหลวงเพื่อเป็นอาหารเลี้ยงให้แก่ประชาชน
ขณะที่ก่อนหน้านี้ที่สุราธานีนะครับประชาชนก็เก็บเกี่ยวลองกอง
เพื่อจะจัดส่งเข้ามาในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
พร้อมกับไข่เค็มด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
ที่หน้ากองบินเจ็ดสุราธานีครับนาวากาศเอกสมใจ
ชัยวงศ์ผู้บังคับการกองบินเจ็ดร่วมกับชาวบ้านชุมชนรอบกองบินเจ็ด
ได้นำลองกองจำนวน ห้าร้อย กิโลกรัม และก็ไข่เค็มจำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ฟอง
ของชมรมแม่บ้านฐานอากาศกองบินเจ็ดสุราธานี
พร้อมด้วยกำลังพลทหารร่วมกันทำขึ้น
เพื่อนำมามอบให้กับกองทัพอากาศ
ใช้ในการประกอบอาหารเลี้ยงประชาชน
ที่มากราบศักระพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนที่จังหวัดหนองคายร้านอาหารทองไทยอำเภอท่าบ่อ

พร้อมด้วยสมาชิกกลุ่มผู้เลี้ยงปลากระชังในแม่น้ำโขง
ได้มีการแปรรูปทำปลาแดดเดียว
และบรรจุใส่ถุงศูนยากาศถุงละ๑กิโลกรัม
ก่อนส่งมอบให้นายสุชาตินพวัล
ผู้ว่าราชการจังหวัดน้องคายในวันนี้

ไว้ใช้ทำอาหารเลี้ยงผู้ที่เดินทางมากราบศักระพระบรมศพ

ขณะที่ผู้ที่เลี้ยงปลาในจังหวัดพร้อมใจกันมอบปลา
เพื่อร่วมทำปลาแดดเดียวจำนวนมาก
ตอนแรกตั้งเป้าไว้ สามพัน กิโลกรัม
แต่ปัจจุบันนี้ได้เพิ่มขึ้นเป็น เจ็ดพัน กิโลกรัมแล้วนะครับ
ทั้งหมดนี้เพื่อร่วมทำความดีถวายพระราชกุศล
แด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ